มีอายุเป็นแสนปีเลยนะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อไปเจออยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับ

ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ
ชาวบ้านเขาได้พบซากฟอสซิลสัตว์ในยุคโบราณครับ
ก็รีบเลยรีบแจ้งให้กับนักวิชาการท้องถิ่น

มารีบตรวจสอบพบกับซากฟอสซิลกระดูกสัตว
ผนังถ้ำผินปูนนะครับ
แล้วก็กระจัดกระจายอยู่หลายจุดเลยทีเดียว
โดยสภาพที่พบนะครับคาดจะเป็นกระดูกสัตว์ในยุคโบราณ
ซึ่งก็เก็บชิ้นส่วนเอาไปตรวจสอบนะ

เป็นซากฟอสซิลกระดูกกรามของแร็ดชาวา
แล้วก็กระดูกเขี้ยวของไฮยีน่า
หมาป่าไฮยีน่าลักษณะนั้น
ก็เป็นอายุเนี่ยเขาบอกว่ามีอายุมากกว่า

ยุคสมัยโบราณเลยผมอาจจะอ่านไม่ถูกแต่ผมจะลองดู

เดี๋ยวยุคอะไรนะ เอาใหม่สิ

ยุคโพสโตซีนตอนกลาง
แต่มันมีหลายยุคหลายยุค
ไม่ต้องเชื่อไหมให้เชื่อ

ก็เคยได้ยินมาแต่เขาพูดเป็นศัพท์วิชาการแบบนี้

เอาว่าเจ็ดแสนปีนานมาก

นะครับเป็นแพทย์ประจำ ตำบลอ่าวลึกเหนือ
เขาเป็นผู้สำรวจค้นพบก็เล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตนเองและชาวบ้านในพื้นที่ได้เข้าสำรวจถ้ำดังกล่าวนะ
เพราะว่าต้องการดูว่าเหมาะสมและจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือไม่
แต่พอสำรวจไปได้สักระยะหนึ่งก็พบว่า
ซากกระดูกดังกล่าวเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว
ก็เชื่อว่ามีซากฟอสซิลดึกดำบันที่ยังสำรวจไม่พบอีกเยอะเลยนะ
ที่อยู่ภายในถ้ำตนเองจึงอยากให้มีการสำรวจอย่างจริงจัง
เพราะว่าภูเขาแห่งนี้ยังมีโพรงถ้ำอีกหลายจุด
หากพบฟอสซิลโบราณเพิ่มอีกก็จะประสานกับผู้นำชุมชนนะ
แล้วก็อาจจะผลักดันให้พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งศึกษาทางธรณีวิทยาในอนาคต
การค้นพบครั้งนี้ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งสำคัญของนักธรณีวิทยานะครับ
เพราะว่าจะได้เป็นแหล่งศึกษาทางโบราณคดีแหล่งธรณีวิทยาต่อไป

เจอซากฟอสซิลโบราณอยู่ใน ยุคของสตูปตูปตูป ตูปปัสค่ะ พอแล้ว พอแล้ว อ่านไม่ได้ก็ไม่ต้องอ่านจำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด อืม ค่ะมันมีหลายยุคบอก แล้ว แล้วมีตอนกลางตอนเหนือตอนบนด้วยนะ นี่น่าจะเป็นตอนล่าง ก็อยู่ภาคใต้ไง อ๋ออืมอืมอ๋ออืมตอนนี้คุณไม่ต้องพูดแล้ว จริงๆ ยิ่งพูดยิ่งมั่ว เจอซาก ในถ้ำเขาเจอซากนะอ้าปากสิ เจอลิ้น เจอลิ้นอย่างเดียวเหรอคะ เจอซากด้วย ซากอาหารเมื่อ วาน อุ๊ยโอ้ ย